ตอนนี้เราต่อสายโดยตรงกับลูกสาวของคุณสุรชัยค่ะ
คุณดิ้งนั่นเองนะคะสวัสดีค่ะคุณดิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ

ก่อนอื่นเลยต้องขอถามหน่อยนะคะว่าตอนนี้คุณพ่อเป็นยังไงบ้างแล้วอาการตอนนี้คะ

ผ่าตัดไปเมื่อวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่บอกว่าผ่าตัดนี้มีการทำอะไรไปบ้างคะ
ก็จะมีในการเก็บเนื้อด้านข้างอะนะคะ เพื่อเป็นการยกกระชับค่ะ
แต่ว่าจะไม่มีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระดูกโครงหน้าค่ะ
แล้วคือตอนนี้คือฟื้นตัวได้เร็วมากนี่คือมีการพันผ้าพันที่หน้าอยู่หรือว่าตอนนี้เปิดหน้าได้แล้วคะคุณหญิง

แล้วคุณพ่อเองสามารถพูดคุยทานอาหารได้เป็นปกติหรือยังคะหรือว่าต้องมีข้อ ระวังอะไรที่ระมัดระวังเป็นพิเศษหรือเปล่าโอ้โห
ตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดนะคะ ก็คุยเก่งเลยค่ะ ตอนนี้ก็ คือปกติเลย แล้วก็ทานอาหารได้ปกติค่ะ แต่จะเป็นอาหารอ่อน อย่าง เช่นโจ๊กอะไรเงี้ยค่ะ เพื่อเป็นการที่ไม่ต้องเคี้ยวหรือทำการ ขยับหน้าเยอะค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อืม
ต้องบอกว่าหลังจากที่ออกจากห้องผ่าตัดครั้งแรกเลยคุณสุรชัยได้เห็นหน้าตัวเองหรือยังคะคุณดิ้ง

ยังณ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เห็นหน้าตัวเองใช่ไหมคะ ค่ะแต่ใช่ค่ะ

แล้วคุณอาเองมีความรู้สึกยังไงบ้างกับหน้าตัวเองมีการบอกไหมว่ารู้สึกตึงขึ้นกระชับขึ้นหรืออะไรยังไงบ้างคะ?
ก็มีค่ะมีบอกว่าโอเคจะมีช่วงรอยแผลนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะปวดนิด นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ อืม
ค่ะ แล้วคุณอาเองมีการพูดคุยกับครอบครัวบ้างไหมคะว่าคาดหวังยังไงหลังจากนี้ค่ะ
จริงเขาก็แซวนะคะถามว่าแบบดิ้งพ่อรอย่างอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่แต่เขาก็เดี๋ยวเขาจะรอดูค่ะ
ค่ะแล้วตกลงคุณดิ้งคิดได้หรือยังคะว่าจะเรียกคุณพ่อหรือว่าคุณพี่ดี
ค่ะลังเลมากเลยค่ะตั้งแต่เจอคุณพ่อสองวันเนี้ยค่ะเอ๊ะอาจจะต้องเรียกพี่เนอะมีพี่ ชายเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะอ่า
แล้วคุณพ่อยังไม่มีการเรียกร้องอยากจะดูใบหน้าตัวเองตอนนี้เลยหรือว่ายังไงคะ?
ไม่นะคะน้องนิดก็ถามว่าคุณพ่อดูไหมดูไหมเขาบอกยังดีกว่า
รอดูเซอร์ไพรส์ทีเดียวเลยดีกว่าใช่ไหมคะ

คุณพ่อต้องพักฟื้นอีกนานมากน้อยแค่ไหนคุณยิ้งค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวต้องอยู่ที่ทางคุณหมอด้วยนะคะ
แต่ว่าในช่วงแรกเนี่ยคุณพ่อได้ทำที่ใบหน้าแต่ว่ายังไม่ได้ไปถึงผมอะค่ะ

ในส่วนของผมนี่ก็คือเร็วนี้แต่ว่าตอนนี้คือยกกระชับใบหน้ากันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อย ค่ะ ต้อง ถามก่อนว่างานละครก่อนหน้านี้ก็มีดองดองเอาไว้ก่อนเนี่ยแล้วมันจะกระทบกับงานหรือเปล่าคะคุณดิ้ง
คิดว่าในเรื่องของ makeup นี่ก็น่าจะช่วยอาจจะต้อง makeup ให้ดูแก่ลงเนาะ อ๋อ
ต้องเพิ่มรอยนิดนึงอย่างนี้ค่ะแต่ว่ารูปโครงหน้านี่คือเหมือนเดิมเลยค่ะ
แต่ว่ากระแสตอนนี้คือฮาในสังคมมากเลยเขาบอกว่าตอนนี้งานติดต่อ
รุมคุณอาสุรชัยเยอะเลยทีเดียว ก็ใช่ค่ะสายไหมเลยค่ะโทรศัพท์ตรงนี้

เพราะว่าเป็นความตั้งใจของคุณพ่อมานาน
แล้วคุณพ่อก็ได้ทำการปรึกษาลูกมาโดย ตลอดอะค่ะอืม

เอาล่ะค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณดิ้งก่อน

ถ้าวันไหนที่คุณอาเนี่ยเปิดผ้าเสร็จเรียบร้อย
เรารอวันที่จะสัมภาษณ์วันที่แบบ

ค่ะขอบคุณค่ะนี่ก็เป็นคุณดิ้งนะคะ

เพราะว่าหน้าตาดีทั้งบ้านเลยบ้านนี้